คุณผู้ชมครับสำหรับเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ออกปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะเดินทางไป
เพื่อที่จะไปร่วมพิธีครบรอบหนึ่งร้อยปีการสิ้นพระชน
และพิธีเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับ
ซึ่งเปรียบเป็นดังองค์บีดาของทหารเรือไทยครับคุณผู้ชม
กิจกรรมจะจัดขึ้นวันนี้ สิบเก้า ธันวาคมปีนี้ แล้วต่อเนื่องไปถึง สิบเก้า พฤษภาคมปีหน้า
วันนี้ไทยรัฐทีวีครับเราจำลองเรือหลวงสุโขทัยครับคุณผู้ชม
ลำนี้นะฮะ ผมยืนอยู่บน แพยาง แล้วก็มีเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
ลอยลำอยู่กลางทะเลครับ เพื่อที่จะไล่ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นว่าเพราะอะไรทำให้เรือหลวงลำนี้
อับปางจมสู่ก้นทะเลได้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะครับ
ที่เรือของกองทัพเรือนั้นประสบเหตุอับปางจมดิ่งสู่ก้นทะเล
คุณผู้ชมครับ ภารกิจที่เกิดขึ้นยังไม่ทันได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง
ก็มาประสบเหตุเรืออับปางซะก่อนนะครับ สำหรับพิกัดจุดเกิดเหตุครับ
คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ
ถ้าหากว่าเราไปดูพิกัดจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะจุดที่เรืออับปางนั้น
บริเวณจุดนี้เนี่ยนะครับ ห่างจากท่าเรืออำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ ยี่สิบ ไมล์ทะเล ระยะห่างตรงนี้
ถ้าตีเป็นตัวเลขกิโลเมตรก็ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรครับ ตรงจุดนี้นะฮะ
แล้วถ้อยแถลงจากกองทัพเรือในเบื้องต้นคุณผู้ชมครับ
ระบุเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าเรือเอียงแล้วน้ำเข้าเรือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที
ช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด ธันวาคมคือเมื่อวานนี้ครับ หลังจากนั้นในช่วงนี้เนี่ย
ทะเลอ่าวไทยคลื่นลมแรงครับโดยคลื่นสูงประมาณสี่เมตร
พอคลื่นแรงคลื่นสูงแบบนี้เรือเอียงแล้วน้ำเข้าเรือเข้าตรงไหน
หน้าจอนี้ครับคุณผู้ชมคาดว่าเข้าทางท่อไอเสียข้างเรือ
อันนี้ถอดจากถ้อยแถลงของกองทัพเรือที่มีการชี้แจงออกมาในเบื้องต้นนะครับ
พอน้ำเข้าเรือจากจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เครื่องไฟฟ้าของเรือนั้นดับครับ
พอเครื่องไฟฟ้าของเรือดับเสร็จแล้วเครื่องจักรก็หยุดทำงาน
คุณผู้ชมครับใบจักรเรือนั้นไม่หมุนแล้วครับนี่ฮะ
พอใบจักรเรือไม่หมุนเครื่องจักรใหญ่เครื่องจักรช่วยไม่สามารถทำงานได้
เรือนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมการทรงตัวได้อีกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เรือนั้นค่อยๆที่จะเอียง
โดยคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับเรือหลวงสุโขทัยค่อยๆเอียงจากกราบด้านซ้ายครับ
พอเรือเอียงลงไปเนี่ยนะครับในช่วงเวลาถัดมาไม่นาน
ประมาณสักสองทุ่มสี่สิบนาทีปรากฏว่ามีเรือหลวงอีกลำหนึ่งเข้ามาเพื่อจะเทียบข้าง
หลังจากที่เรือเอียงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับสองทุ่มสี่สิบเรือหลวงกระบุรีมาครับ
เรือหลวงกระบุรีมาเพื่อต้องการที่จะเทียบข้างแล้วส่งเครื่องสูบน้ำเข้าไปช่วยที่เรือลำนี้
คุณผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะเทียบเรือเข้าไปข้างๆได้เพราะคลื่นลมแรงมาก
บนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยมีกำลังพลประมาณร้อยหกนายด้วยกัน
ตามข้อมูลที่กองทัพเรือได้มีการชี้แจงนะครับ ภารกิจการช่วยเหลือจากเรือหลวงกระบุรีจึงไม่สามารถทำได้
กลับมาที่สตูดิโอครับ เรามาดูกันต่อคุณผู้ชมครับ
พบว่าหลังจากที่เรือค่อยๆเริ่มเอียง หกสิบ องศาที่เอียงลงมาหลังจากนั้นเอียงมากขึ้นครับ
จาก หกสิบ องศาเป็นประมาณ แปดสิบ องศาแล้วก็เอียงมากขึ้นมากขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆจมลงครับ
โดยท้ายเรือจมลงก่อน แล้วเรือก็ค่อยๆ จมมิดดิ่งสู่ก้นทะเลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืน สิบสอง นาทีเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมครับ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงสู่ท้องทะเลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ
ตอนนี้เรือจมไปแล้วนะครับแต่คำถามสำคัญคือทำไมน้ำถึงเข้าเรือได้
แล้วทำไมเรือถึงจมทำไมระบบการควบคุมเรือกลไกการบังคับเรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับเขามีการวิเคราะห์ปมเหตุในเบื้องต้น
ถ้าถอดจากข้อมูลที่กองทัพเรือได้มีการแถลงชี้แจงนะครับ ในเบื้องต้นก็คือ หนึ่ง
ตั้งคำถามว่ากลไกการควบคุมความเสียหายของเรือนั้นทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่
เพราะอะไรปกติแล้วครับถ้าน้ำเข้าเรือเนี่ย
เรือรบจะสามารถควบคุมความเสียหายได้ด้วยการปิดท่อ ถ้าปิดท่อไม่สำเร็จ
ก็จะปิดห้องที่น้ำท่วมครับ ซึ่งก็จะทำให้เรือแม้เสียสมดุล
แต่ยังยังลอยอยู่ได้ แต่ปรากฏว่าพอเรือเอียงแบบนี้แล้วจมดิ่งลงไป
กลไกการควบคุมความเสียหายทำไมถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้
จนน้ำทะลักเข้าเรื่อยๆ อันนี้ต้องรอกองทัพเรือชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับ
ถัดมาครับ เครื่องสูบน้ำเรือหลวงสุโขทัยทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบหรือเปล่า
หรือมีข้อจำกัดมีข้อบกพร่องอะไรเกิดขึ้นใช่หรือไม่ เพราะเรือหลวงกระบุรีพยายามที่จะเข้าเทียบ
อย่างที่ผมเล่าไปครับเพื่อส่งเครื่องสูบน้ำไปช่วยเหลือให้กับเรือหลวงสุโขทัย
แต่ทำไม่ได้เพราะคลื่นลมแรงมาก ทำไมเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ในเรือหลวงสุโขทัย
จึงทำหน้าที่นั้นไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น รอฟังคำตอบอย่างชัดเจนจากกองทัพเรือครับ
ข้อวิเคราะห์ถัดไปตั้งคำถามเอาไว้เกี่ยวกับอุปกรณ์กู้ภัยอุปกรณ์กู้ชีพ
อันนี้สำคัญมากคุณผู้ชมกาดอกจันไว้เลยครับ
มีข้อมูลบอกว่ามีกำลังพลที่ไม่ใช่ประจำเรือเนี่ย
ร่วมเดินทางไปกับภารกิจครั้งนี้ร่วมๆสามสิบกว่าคน
พอมีคนเพิ่มขึ้นคำถามคืออุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย
เช่นเสื้อชูชีพแพรยางเรือยางเพียงพอไหม
ถ้าหากไม่พอกับจำนวนคนอันนี้ถือว่าเสี่ยงอันตรายมากนะครับ
เสี่ยงเสียชีวิตมาก ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัย
ล่าสุดครับบนโลกออนไลน์ได้มีการตั้งข้อสังเกต
สงสัยเหมือนกับที่คุณผู้ชมสงสัยนั่นแหละครับว่าจำนวนเสื้อชูชีพมีเพียงพอกับกำลังพลคนบนเรือหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับถ้าดูจากข้อมูลกองทัพเรือที่บอกว่าเรือหลวงสุโขทัย
มีกำลังพลประจำเรือลำนี้ แปดสิบเจ็ด นาย แต่ปรากฏว่าตัวเลขที่รายงาน
เมื่อวานนี้มีตัวเลขกำลังพลอยู่บนเรือ หนึ่งร้อยหก นาย จำนวนคนที่เพิ่มขึ้นไปกับจำนวนเสื้อชูชีพ
ถ้าสมมุติว่ามีเพียงพอคือ แปดสิบเจ็ด ชิ้น คนที่เพิ่มขึ้นไปจะมีชูชีพติดตัวไปด้วยหรือไม่
เอาอย่างนี้ครับ เราได้คุยกับลูกเรือหลายคนที่ต้องลอยคออยู่ในทะเล
และเผชิญคลื่นถาโถมซัดเข้ามาอย่างแรงมากนะครับเพราะคลื่นสูงมากช่วงนี้ในทะเลอ่าวไทย
ถ้าไม่มีเสื้อชูชีพเขาจะอยู่ยังไงแล้วบางคนเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะ
เห็นว่าจมหายไปต่อหน้าต่อตาครับ
ประเด็นเรื่องของเสื้อชูชีพเนี่ยครับ
ล่าสุดผู้บัญชาการทหารเรือครับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ยอมรับนะครับว่ามีไม่เพียงพอครับ
มีไม่เพียงพอกับจำนวนคนบนเรือจริงๆปกติชูชีพจะมีพอดีกับกำลังพลครับ
แต่เนื่องจากว่าวันดังกล่าวมีการขอกำลังเสริมนาวิกโยธิน
และศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอีก สามสิบ นาย
คุณผู้ชมดูตัวเลขนี้นะครับ ตัวเลขอีก สามสิบ นายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละครับ
ดังนั้นตรงจุดนี้ผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่า
จำเป็นต้องตรวจสอบว่าทำไมไม่เอาเสื้อชูชีพไปเพิ่มนะครับ
นั่นคือประเด็นเรื่องของเสื้อชูชีพ
ทีนี้คุณผู้ชมครับถัดไปครับที่เราตั้งคำถามและวิเคราะห์กันต่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินสภาพอากาศ
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่าคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยช่วงนี้เนี่ยกำลังแรงมาก

การประเมินสภาพอากาศก่อนที่เรือหลวงสุโขทัยจะออกเดินทางออกไปปฏิบัติภารกิจนั้น มีการประเมินสภาพอากาศมากน้อยขนาดไหน และทำได้สมบูรณ์แบบเพียงใดนะครับ
รวมถึงที่สำคัญก็คือว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยมันรุนแรงเกินกว่าที่ประเมินเอาไว้ใช่หรือเปล่า
บางทีประเมินเอาไว้แล้วแต่พอไปเจอของจริงหน้างานเนี่ยมันรุนแรงมันสูงกว่าที่คิดมันแรงกว่าที่คาดนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ช่วงที่เกิดขึ้นก็จะมีเรือของเอกชนหลายลำที่ประสบเหตุล่มหรืออับปางเช่นเดียวกันจากสภาพอากาศ

ไปเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงครับเป็นไปได้ไหม ว่าอาจจะเกิดจากปัญหาการซ่อมบำรุงเรือ
การซ่อมบำรุงเรือเนี่ยหลังๆมีข้อมูลบอกว่าเริ่มมีปัญหาครับโดยเฉพาะหลังจากที่กองทัพเรือจัดหาเรือดำน้ำ
ซึ่งต้องใช้งบประมาณกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท รวมไปถึงมีโครงการเกี่ยวเนื่องแต่ไม่ได้เป็นความเร่งด่วนนะครับ
นั่นเลยอาจจะเป็นเหตุผลทำให้แผนการซ่อมบำรุงเรือเนี่ย
ไม่ชัดเจน หรืออาจจะล่าช้าออกไป
แม้ว่าล่าสุดมีสัญญาณที่ดีครับ ปีงบประมาณ
กองทัพเรือเขาของงบประมาณซื้ออาวุธน้อยนะครับ
แต่จะไปเน้นที่การซ่อมบำรุงเรือมากกว่า
ปรากฏว่ามาเกิดเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางซะก่อน
ทั้งๆที่แผนการก็มีการตระเตรียมเอาไว้แล้ว
ซึ่งมูลค่าความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
คาดว่าน่าจะมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ
นะครับคุณผู้ชมว่าเรายังไม่ได้ฟันทงสรุปสาเหตุ
แต่นี่คือคำถามชวนคิดชวนวิเคราะห์เพราะตอนนี้
ข้อมูลมีจำกัดมากครับ มีเพียงแค่ถ้อยแถลงของ
กองทัพเรือเท่านั้นสาเหตุที่แท้จริงต้องรอการตรวจสอบ
และการแถลงชี้แจงอย่างละเอียดอีกครั้งจากกองทัพเรือ
คุณผู้ชมครับสำหรับเรือหลวงสุโขทัยลำนี้
ครับ รับใช้ชาติมาแล้วประมาณสัก สามสิบห้า ปีครับ โดยเรือลำนี้นะ
ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติของเขา
พบว่าขึ้นระวางเนี่ยตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
หลังจากนั้นก็รับใช้ชาติมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมา
ประสบเหตุเรืออับปางนั่นเองนะครับ เรือลำดังกล่าวสร้างที่
สหรัฐอเมริกาครับ และข้อมูลก็ระบุเอาไว้ชัดจากกอง
นาย แต่ข้อมูลที่มีการรายงานออกมาพบว่า ล่าสุดมีจำนวน
นายจำนวนมากกว่าข้อมูลที่มีการรายงานเอาไว้
ดังนั้นนั่นเลยเป็นคำถามเชื่อมไปถึงอุปกรณ์การกู้ชีพ
กู้ภัยเสื้อชูชีพต่างๆนะครับเรือหลวงสุโขทัยจุดเด่น
ของเขาคือพร้อมรบได้ถึง สาม มิติครับ สามารถป้องกัน
ภัยทางอากาศทำสงครามผิวน้ำได้สงครามปราบเรือ
ดำน้ำได้และปัจจุบันผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
คือนาวาโทพิชิตชัยเถื่อนนาดีนะครับ สถานการณ์ล่าสุด
คลื่นลมในทะเลนั้นยังแรงอยู่นะครับ
ภารกิจสำคัญก็คือการค้นหาผู้ที่สูญหาย
หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าปฏิหารจะทำให้เราค้นหาทุกคนนั้นครบ
รวมไปถึงทุกคนนั้นยังแข็งแรงและปลอดภัยดีนะครับ
นอกจากนี้ยังคงต้องเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงครับว่ามันเกิดจากอะไร
ทำให้เรือลำนี้ถึงประสบเหตุล่มหรืออับปางลงจมดิ่งสู่ก้นทะเล
ทั้งหมดนี้เรายังคงต้องรอคำตอบที่ชัดเจนจากกองทัพเรือ
และนี่คือทั้งหมดครับของลำดับเหตุการณ์รวมถึงวิเคราะห์สาเหตุเรือหลวงสุโขทัยครับ